มอเตอร์ไซค์ก็ห่วงก็ห่วงก็รักแหละ
แต่เจอแบบนี้ต้องทิ้งมอเตอร์ไซค์ก่อน
นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชม
ฮะ เห็นแล้ว สัญญาณมา แล้วสัญญาณไม่ดีแล้วคุณวราพรอุ้ย อุ้ยอุ้ยมาจากไหน

ป้ายทะเบียนก็ไม่มี

ไม่ใช่แค่ชื่อเพจอันนี้เหตุการณ์จริง
แล้วมาลงเพจนี้เลยควายหลุดถนนฮะนะครับ
เพจนี้เอามาโพสต์คลิปเอาไว้ขณะที่มีควายตัวหนึ่ง
มันวิ่งตรงมาที่สี่แยกต้นโพบนถนนระแงะมันคา

แล้วมันไล่ควิดคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดติดไฟแดงอยู่

บางคนทิ้งนะครับเป็นผมผมก็ทิ้ง
ก่อนแล้วครับเอาชีวิตรอดก่อน

พอไม่เจอคนกระจกมองข้างแตกกระจายนะฮะ

แล้วมันก็วิ่งไล่ชนรถมอเตอร์ไซคันอื่นนะฮะ
บางคันเนี่ยบอกบิดหนีเลยบิดหนีย้อนกลับไปเลย

ที่ควายมันจะหลุดไปที่สี่แยกไฟแดง
ซึ่งเจ้าควายตัวดังกล่าวเนี่ยมันเข้าไปที่
แล้วมันไปควิดรั้วเหล็กของบริษัทพังมาก่อนแล้วนะฮะนี่นี่นะฮะ
มันเข้าไปเยี่ยมมานะครับ ก่อนที่จะไปที่สี่แยก
ตำรวจจราจรสพเมืองนราธิวาสนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณดังกล่าวเปิดเผ
บอกว่าควายหลุดออกจากคอกนะครับ

เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีครับ
ซึ่งรถจักรยายนถูกควายควิดได้รับความเสียหาย
ขณะที่เจ้าของควายคือนางคอรีเปาะวันทอง
รับปากว่าจะซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้ผู้เสียหายนะครับ
แล้วก็เล่าบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุควายหลุด
มันหลุดออกจากคอกแล้วมันวิ่งไปบนถนน
จากนั้นนะครับก็จ้างคนมายิงยาสลบสี่นัด
มันถึงจะสงบสี่นัดดูความแข็งแรงความใหญ่ของมัน กลัว
แล้วก็เอาตัวมันกลับบ้านนะครับ
ก็ต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ
ดูแลสัตว์ของท่านให้ดี
ถ้าสัตว์หลุดออกไปแล้วสร้างความเสียหาย

เจ้าของสัตว์ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายครับ
ส่วนถ้ามีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ต้องมาดูว่าเจ้าของเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวัง
ในการเลี้ยงดูก่อนที่สัตว์มันจะหลุดออกไปหรือยัง
หากเจ้าของได้ใช้ความระมัดระวังแล้ว
อาญาไม่มีแต่แพ่งมี
แพ่งก็คือต้องชดใช้ค่าเสียหายเต็มจำนวน
ให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ
โหมันก็หลุดไปกลางถนนแบบนี้มันก็วิ่งไปเรื่อย
ใช่ฮะ ตัวใหญ่จริง ครับ